คุณผู้ชมครับเรื่องของนกแอร์นี่โอ้โหเขาเรียกว่าตอนนี้งานเข้ารัว นะครับ ค่ะ
ที่ถลายออกนอกรันเวย์ของท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนี่แหละฮะ
โอ้โห มันต้องขยับออกไปอีกแล้วล่ะครับ
หมายถึงการเปิดใช้ท่าอากาศยาน เป็นเป็นห้าสิงหาคมดอม

คือเคลื่อนย้ายนะฮะแต่ว่าล้อกับพื้นเนี่ยมันเป็นหลุมแล้วมันมีน้ำมัน
ไม่ได้มันไม่ได้กับระเบียบนะครับ
ท่ากัศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ
ประกาศขยายเวลาปิดทางวิ่งหรือรันเวย์นะฮะ

เนื่องจากล้อเครื่องบินนกแอร์อยู่ระหว่างการเคลื่อนย้าย
มันซุดตัวจมลงในดินฮะ
ตรวจสอบเบื้องต้นเพราะว่าน้ำมันขังอยู่ใต้ดินอีกเพียบ

ฝนตกต่อเนื่องขณะเดียวกันทีมเคลื่อนย้ายต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมอีกจำนวนมาก

และต้องใช้ระยะเวลาเพื่อที่จะนำอุปกรณ์มาที่สนามบินที่ท่ากัศยาน
จึงขยายเวลาปิดไปจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่ ห้า สิงหาคมนั้นยังไม่พอ
มีวงเล็บไว้ว่าหรือจนกว่าจะแล้วเสร็จ ก็คือยัง
ที่จะเดิมจะไปลงที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายคืออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสารมีการจัดรถ
รับส่งจากท่ากัศยานานาชาติเชียงใหม่
ไปยังท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวง
สยานแม่ฟ้าหลวงได้เลยนะไม่ต้องมาเสียเวลาเช็คอินที่เชียงใหม่อีกทีนึง
ส่วนผู้โดยสารที่มีสัมภาระนะครับมีเจ้าหน้าที่รอรับแล้วก็อำนวยความสะดวกจัด
จะส่งถึงเครื่องเลยระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมถึงสองสิงหาคมนะฮะ
สามสิบเอ็ดกรกฎาคม ขออภัยครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมถึงสองสิงหาคม
ขอบคุณมากดอมมีเที่ยวบินเข้าออกเชียงรายเนี่ยนะครับ
ที่ต้องไปลงเชียงใหม่เนี่ยนะครับสามสิบแปดเที่ยวบินแล้ว
ถ้าคิดเป็นผู้โดยสารประมาณ ห้าพัน คนเฉลี่ยวันละ หนึ่งพันหกร้อย นะ
อีกสองวันที่ปิดเพิ่มเนี่ยคาดว่าจะมีผู้โดยสารเฉลี่ย
เนี่ยต่อวันเนี่ยใกล้เคียงกันครับส่วนที่จังหวัดน่านผมบอกแล้วว่า
มีเหตุเกิดขึ้นกับสายการบินนกแอร์นะครับเมื่อเที่ยวบินดี
หนึ่งเจ็ดแปด มีผู้โดยสารนะครับ
คนขึ้นบินจากท่ากัศยานานาชาติดอนเมืองสิบเจ็ดนาฬิกา
ซึ่งจริงจะถึงปลายทางท่าอากาศยานน่านนครเนี่ยนะ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที แต่พอไปถึงที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์
กัปตันได้รับแจ้งจากหอบังคับการบินฮะบอกว่าโอ้โหกัปตัน
อันนี้ผมพูดภาษาชาวบ้านให้ฟังนะ มีลมแรงแล้วก็ฝนตกหนัก นะฮะครับ
กัปตันทำยังไงตัดสินใจบินกลับมาดอนเมืองก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ
จากนั้นก็ตรวจสภาพเครื่องเติมน้ำมันใหม่แล้วก็พาผู้โดยสารทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนเนี่ยนะฮะ
บินจากสนามบินดอนเมืองนะฮะไปใหม่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วก็ถึงที่ น่านนครนะครับ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบแปดนาทีได้อย่างปลอดภัยครับ ค่ะ